แล้วนะคะใครหลายคนตื่นแล้วพอตื่นปุ๊บบางคนหิวเลยอะ ท้อง ร้องเออเพราะ ฉะนั้นนะคะยั่วๆคุณผู้ชมหน่อยนะคะพาไปทานผัดไทยค่ะ ท้อง ร้องอ่า

แต่พาคุณผู้ชมไปที่สาขาสองนะคะ
อยู่ตรงข้ามศาลปู่แห่ค่ะเขาบอกว่า
ขยายสาขามาเพิ่มเข้ามาอยู่ตัวเมืองกาลสินอีกนิดนึง
ความพิเศษผัดไทยเจ๊จงอยู่ตรงไหนอยู่ที่น้ำน้ำจิ้มสูตรเด็ดทางร้าน
เครื่องปรุงเวลาทำผัดไทยเขาจะมีน้ำปรุงรสต่างหากนะ
เขาบอกไอ้น้ำปรุงรสนี่แหละทำเองทุกอย่าง
แล้วก็ทำทุกวันสดใหม่ตลอดถั่วลิสงคั่วเอง
ทำให้ผัดไทยอร่อยหอมเครื่องปรุงและที่นี่ไม่มีผงนัวเด้อจ้ะ
ไม่มีผงชูรสอร่อยแบบสะอาดสะอาดนี่แหละนะคะค่ะ
ซึ่งเมนูพร้อมเสิร์ฟลูกค้าเนี่ยนอกจากผัดไทยที่ปกติแล้วทานผัดไทยก็จะมีแต่เส้นใช่ไหม
ที่นี่มีผัดไทยหมูยอมีผัดไทยกุ้งสด
เมื่อสักครู่นี้บนกระทะอันนั้นเป็นหอยทอด
แล้วที่นี่เขาบอกว่า กินขาวไม่กินหวาน สันดาลไพร่เปล่าไม่อิ่ม
ดี๋ยวไม่อิ่มเดี๋ยวไม่อิ่มก็เลยมีกล้วยปิ้งกะทิมะพร้าวอ่อน
ติดใจกลับบ้านอยากไปทานอีกแต่บางทีไม่ได้ขับรถออกไปทำยังไง
สั่งได้นะคะมี เดลิเวอรี่ค่ะร้านนี้เปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงสองทุ่มทุกวันนะคะ
อีกจุดหนึ่งค่ะเป็นขนมทีนี้ที่อำนาจเจริญนะคะ
โรงเรียนวัดเทพมงคลตำบลบุ่งอำเภอเมือง
มีร้านขนมโบราณสูตรเด็ดเขาบอกเป็นตำนานเลยขนมใบบัว
ขนมใบบัวเป็นขนมเขียวแบบนี้นะคะเป็นวงทอดแบบนี้
ร้านนี้เปิดขายหกสิบปีคุณนานแล้วนะแต่ว่าก็ยังเป็นร้านสภาพเดิมแบบนี้เนี่ยนะคะ
ชื่อว่าชื่อว่าขนมใบบัวยายจ่อยสูตรเด็ดอยู่ที่แป้งค่ะ
รวมถึงกลิ่นหอมของใบเตยแป้งเขาบอกจะเนียนนุ่มพอดีเลย
และที่สำคัญ การทอดน้ำมันต้องใหม่ตลอด
จะได้ไม่เหม็นหืนแล้วก็เลือกใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ
จ่อยซึ่งเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นคนทอดขายทุกวันเนี่ย
บอกว่าสืบทอดขายขนมใบบัวรุ่นต่อรุ่นคุณยายจ่อยเนี่ย
รุ่นที่สองแล้วนะคะแล้วขายวันหนึ่งไม่ธรรมดาค่ะ
ขายได้ตั้ง หนึ่งพัน ชิ้นต่อวันนะคะอะให้ยั่วๆให้คุณผู้ชมจะได้นึกออกว่าเช้านี้ทานอะไรนะจ๊ะ
อ่าน่าทานเนาะ กลืนน้ำลายโทษ
คุณผู้ชมใกล้ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ